มาดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะของแก๊งโจรกรรมรถยนต์กันบ้างนะคะ
สำหรับพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้ตำรวจบุกจับอู่ชำแหละรถแก๊งลักกระบะพระเป็นหัวโจกนะคะ
ตอนนี้เองทางตำรวจค่ะก็เตรียมที่จะขยายผลเพื่อที่จะจับกลุ่มหัวโจกค่ะ
ลงผลการจับกลุ่มนายนัทธพงศ์โพธิสะอาด
เจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ในซอยเลิศพัฒนาใต้
จอมทองกรุงเทพมหานคร
พร้อมกับของกลางรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมมาได้หนึ่งคันค่ะ
และชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ต่างๆ
การจับกุมครั้งนี้นะคะเป็นผลมาจาก
ตำรวจสามารถจับกลุ่มนายสมชัยเขียวขจี
และนางสาวชุดาสหรัฐ
โจรกรรมรถยนต์ได้เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา

จนทราบว่านายณัฐพงษ์นั้นเป็นผู้รับซื้อรถยนต์ที่โจรกรรมมาทั้งหมด
พลตำรวจโทสานิตระบุว่าจากการสอบสวนนายณัฐพงศ์
ผู้ต้องหาสารภาพว่าได้เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ดังกล่าวไว้
เพื่อเป็นแหล่งชำแหละแยกชิ้นส่วนรถยนต์

โดยนายนัทพงศ์จะเป็นคนลงมือแยกชิ้นส่วนเอง
จากนั้นค่ะจะนำชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ทั้งหมด
และศูนย์เชียงกงต่างๆ
ทั้งนี้อะไหล่บางส่วนจะถูกนำไปประกอบกับซากรถยนต์

ก่อนจะให้ช่างทำการสลักหมายเลขทะเบียนตัวถังรถยนต์ขึ้นมาใหม่
และนำหมายเลขทะเบียนซากรถยนต์มาสวมแทน
นายณัฐพงศ์กล่าวต่อว่ารถยนต์ที่ถูกโจรกรรมมา
จะรับซื้อในราคาเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะคุณ

แล้วขายต่อในราคาตั้งแต่หลักแสนบาทขึ้นไป
ซึ่งตลอด สอง ปีที่ผ่านมานี้นะคะ
ได้ขายรถยนต์ที่สวมซากไปแล้วกว่า สองร้อย คัน

ใช่ซื้อมาหลักหมื่นขายหลักแสนแล้วขายไปได้สองร้อยคันแล้วนะคะ
โดยนัดหมายส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าตามวัดต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์แล้วก็รับของโจรด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะคะสำหรับพลตำรวจโทสานิตค่ะ
มาส่งยังไง
มาส่งที่จุดไม่ได้มาส่งที่อู่นี้นะ มาส่งที่จุดเช่น ตามวัดต่างๆ
เนี่ยมีเบื้องหลังนะคนในคนในเอ่อนะฮะ คนในจีวรห่มผ้าเนี่ยบางท่านบางคนเนี่ย กำลังกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ นะครับ
เรามีการตรวจสอบทั้งข้อมูลการใช้ ทางการเงิน นะครับแล้วข้อมูลอื่นๆ
เดี๋ยวจะกวาดล้างให้สิ้นซากนะครับ
ทุกคนไม่เว้นหน้า แล้วก็ต้องติดคุกให้ได้
ที่ทางตำรวจนะคะรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
โดยบอกว่าจะจัดการให้หมดไม่ว่าจะอยู่ในผ้าเหลืองหรือเปล่า
เพราะว่าแก๊งนี้เนี่ยใช้ชื่อว่าแก๊งมังกรทอง โดยมีพระมหาอำนวยพระลูกวัดวัดนาคปรกนะคะ
เป็นหัวหน้าแก๊ง โดยแอบอ้างพร้อมกับทำนามบัตรปลอมว่าเป็นรองเจ้าอาวาสวัดนาคปรก
เพราะว่าพระอำนวยเนี่ยจะเข้ามาดูแลการชำแหละรถวันเว้นวัน
และถ้าต้องขับรถไปส่งนะคะที่เชียงกงเนี่ย
พระมหาอำนวยก็จะนั่งรถไปด้วยทุกครั้งพร้อมกับเอาข้าวสารใส่เอากฐินปักเสียบไว้
เมื่อโดนด่านตำรวจตรวจค้นก็จะบอกว่าเนี่ยกำลังจะเอากฐินไปที่วัดโน้นไปทอดพระป่าที่วัดนี้

เอามาปิดบังบังหน้านะคะ ทางด้านของตำรวจเองก็จะขยายผล
เบื้องต้นค่ะตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์และรับของโจร
พร้อมกับเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขยายผลติดตามจับกลุ่มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินคดีต่อไป
และนอกจากนี้นะคะยังฝากประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนหากรถยนต์นั้นถูกโจรกรรม
ให้รีบแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับสถานีตำรวจท้องที่ทันทีค่ะ
เพื่อให้ทันต่อการติดตามและป้องกันหากรถยนต์ถูกนำไปก่อเหตุอาชญากรรมต่างๆด้วย